ดูเรื่องที่ต้องระมัดระวังกันก่อนค่ะ
โจรขโมยคุณผู้ชมขอเตือนกันแบบนี้ทุกวีทุกวัน
เพราะล่าสุดเนี่ยนะคะที่จังหวัดอุบลราชธานีมีตีมแมว
โจรนี่แหละย่องเข้าไปในบ้านไปขโมยทรัพย์สินของคุณครูท่านหนึ่ง
ศูนย์เงินศูนย์ทรัพย์สินไปกว่าสองล้านบาท
เยอะขนาดนี้เขาเป็นใครทำไมกล้าก่อเหตุขนาดนี้ไปดูภาพวงจรปิดกันค่ะ
เนี่ยค่ะจะเห็นเลยว่ามีผู้ชายคนนี้ใส่เสื้อยืดสีขาวลายลาย
มีกระเป๋าคาดอกใส่กางเกงขาสั้นขี่จักรยานเสือหมอบผ่านบ้านที่เกิดเหตุ
ภายในซอยอุบลตรการ สิบสอง ตำบลในเมือง จังหวัดอุบลราชธานี
คือพฤติกรรมเขาจะเป็นแบบนี้ทุกวันติดต่อกันเป็นหลายวันแต่ว่าท่าทางเขาจะดูมีพิรุธหน่อย
และจากการที่เจ้าหน้าที่ได้ตรวจสอบประวัตินะคะก็พบว่าผู้ชายคนนี้คือนายวรัญยูสิทธิรัตนยืนยงอายุยี่สิบเจ็ดปี
มาโดนคดีเนี่ยเมื่อหลายเดือนก่อนแต่ก็ขอประกันตัวออกมาสู้คดี ถึงกระนั้นแล้วก็ยังไม่เกรงกลัวต่อกฎหมายใดๆค่ะ อืม
คือเป็นคนมีคดีติดตัวว่าง่ายยังไม่ได้
รับผิดรับโทษกันไปเลยยังมาเกาะเหตุอีกซ้ำนะคะก็คือกรณีนี้ไปลักทรัพย์ไปงัดบ้านของนางเพ็ญศรี
เป็นคุณครูเป็นข้าราชการเกษียณอายุหกสิบเจ็ดปีใช่ค่ะ คุณครูเพ็ญศรี
คุณครูเดือดร้อนเลยนะเขาก่อเหตุเมื่อวันที่สิบเอ็ดพฤศจิกายนนี่เอง
ทรัพย์สินที่ได้ไปเนี่ยคุณผู้ชมเป็นทองรูปภัณฑ์ห้าสิบบาท โอ้โห
มีเครื่องประดับเพชรอีกจำนวนนึงรวมมูลค่าความเสียหายแล้วเกือบสองล้านบาทนะคะ
เห็นใจจริง ใช่แล้วทางเจ้าหน้าที่ชุดสืบสวนจังหวัดอุบลราชธานีก็
พยายามติดตามกลุ่มมาดำเนินคดีและล่าสุดก็จับกลุ่มตัวได้นะ
ดีด้วยดีด้วย ใช่เขาก็สารภาพแหละว่าเขาเป็นผู้ลงมือก่อเหตุจริง เออ
เพราะว่าอาศัยความคุ้นเคยที่รู้จักกับเจ้าของบ้าน เพราะว่าเจ้าของบ้านเคยเอ่อ ครับ
ทำงานด้วยกันเขาเนี่ยเคยไปขับรถให้เมื่อสองปีก่อน โอ้โห
พอผ่านบ้านหรือเข้าบ้านไปสุนัขที่เลี้ยงเอาไว้ก็คุ้นเคยไงเลย
ไม่เห่าโอ้โหเจ็บช้ำจริงนะ
พอตำรวจทราบแบบนั้นแล้วก็เลยพาผู้ต้องหาไปตรวจค้นห้องพักค่ะ
ไปพบตัวจำนำร้านทองหลายแห่งเลย มีเหรียญที่ระลึก
รห้าถึงรเก้าจำนวนนึงเนี่ยสร้อยคอทองคำสามเส้น
สร้อยข้อมือสองเส้นกำไรข้อมือหนึ่งวง
แหวนทองคำสี่วงต่างหูสองคู่ โอ้โห
จี้สร้อยคอสองชิ้น ยังมีจี้เหรียญที่ระลึกรอเก้า ฮะ
เลี่ยมทองล้อมเพชรอีกหนึ่งองค์ เยอะมาก
ตำรวจก็เลยรวบรวมเอาไว้เป็นหลักฐานแล้วก็นำตัวไปทำแผนประกอบคำรับสารภาพ
ในข้อหารักทรัพย์หรือรับของโจรแล้วก็ดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไป
จับโจรได้ได้ของกลับคืนมาบางส่วน อ๋อยังมีอีกหลายส่วนที่ก็สูญหายไปแล้ว
แต่อย่างไรก็ตามนะคุณผู้ชมเราก็ต้องระมัดระวังคนใกล้ตัว
คนที่คุ้นเคยเนี่ยเราก็ไม่รู้จริงว่าจะมาไม้ไหน